พาไปที่กระบี่ค่ะไปดูเหตุการณ์โจรกลับใจกันหน่อยนะคะ
แต่ถึงจะกลับใจยังไงคุณก็ทำความผิด

ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
บอกว่าอยากได้ของขวัญไปให้ภรรยาสักหนึ่งชิ้น
ทีเดียวตั้งใจค่ะพกมีดไปในร้านทอง
จะไปจี้ชิงทองแล้วพอไปในร้านเนี่ย
รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนี่ กลับใจพี่เบิร์ต อ่า โอ้โห
จับตัวเองเป็นตัวประกันจริง
แล้วก็ไปขอดูทองหนักหนึ่งสลึง
แล้วจับตัวเองเป็นตัวประกันบอกพนักงานในร้านบอก

พนักงานว่าไอ้ทองที่อยู่ในมือผมเนี่ยหนึ่งสลึงเนี่ย
ไม่จ่ายตังค์ได้ไหม เข้าใจ ที่งงง

เออก็จะฆ่าตัวเองไง

สะสุวรรณถนนเพชรเกษมอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะ คือหลังจากที่เขาเข้าไปในร้านแล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาไปบอกพนัก
แล้วก็มานั่งที่โต๊ะหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วในมือเนี่ยถืออาวุธมีดปลายแหลมนะคะ
จี้อยู่ที่หน้าอกตัวเองมีอาการกระวนกระวายตลอดเวลานะคะ
และยังสูบเขาเรียกอะไรนะ
สูบยาเส้นอะยาเส้นที่เป็นยาสูบนะฮะ
ในร้านสักประมาณ สองถึงสาม มวล
มืออีกข้างก็ถือสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงเอาไว้ด้วยนะคะ
ตำรวจพยายามพูดเจรจาเกลี้ยกล่อมไกล่เกลี่ยให้วางมีด
แล้วบอกว่าให้มอบตัวทำแบบนี้นานเกือบหนึ่งชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้ถามว่ายอมวางไหม
วางมีดค่ะตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัว
ทราบชื่อต่อมาคนก่อเหตุชื่อว่านายสิทธิศักดิ์ทองอารามอายุยี่สิบเก้าปี
มีอาชีพขับรถส่งขนมขายในเขตเทศบาลตะมนต์เหนือคลอง
หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวนายสิทธิศักดิ์มาที่โรงพักเหนือคลอง
นะคะนี่จังหวะควบคุมตัวนะคะ ครับ
สอบสวนนางสาวสมฤดีถ่องแท้พนักงานของร้านทอง
บอกว่าช่วงเกิดเหตุชายคนดังกล่าวเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่า
ขอดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้น
แล้วก็จู่เขาก็ชักมีดมาจี้ที่หน้าอกตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกกับพนักงานบอกว่า ผมจะไม่จ่ายเงินได้ไหม อืม

ตนเองหมายถึงพนักงานกับเพื่อนพนักงานตกใจค่ะ

ส่วนผู้ก่อเหตุนายสิทธิศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็เดินไปนั่งที่โต๊ะหน้าเคาน์เตอร์
แล้วก็พูดพร่ำบ่นเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องของภรรยา
วนแบบนี้ตลอดระยะเวลาสักประมาณยี่สิบนาทีเห็นจะได้
เพื่อนของพนักงานเนี่ยก็เห็นว่ามันท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ชายคนนี้ยังขอกระดาษกับปากกาเขียนข้อความถึงภรรยาเอาด้วย
นี่ไง แฟนผมติดยาอ้าว ทำไมแฟนผมติดยาล่ะนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อด้วยนะคะว่าติดยาเสพติดหรือยาอะไรนะคะ
อาจจะเป็นยาคูก็ได้นะคะส่วนนายสิทธิศักดิ์คนก่อเหตุรายนี้นะคะ
พูดจาคล้ายกับว่าคนควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้
พูดจาวกไปวนมาบ่นน้อยใจภรรยาแล้วก็บอกว่าเครียด
เพราะตัวเองกับภรรยาไม่ค่อยมีรายได้
ตัวเองเป็นคนรักลูกรักเมียก็เลยอยากหาเงินให้เมียกับลูกไปใช้
แล้วบางช่วงยังบ่นน้อยใจภรรยานะคะบอกว่าภรรยาเนี่ยชอบไป
ก่อหนี้ก็เลยทำให้ตัวเองต้องหาเงินมาใช้หนี้แทนภรรยา
แล้วก็สุดท้ายตัดสินใจไปก่อเหตุเดิมทีเดียวตั้งใจจะไปจี้ชิงทอง
แต่สุดท้ายเปลี่ยนใจนะคะแล้วเราก็ถามต่อว่าไอ้ทองที่เอาไปเนี่ย
จะไปทำอะไร จะไปมอบเป็นของขวัญให้กับภรรยา
ฉันไม่แน่ใจว่าใกล้ช่วงวันวาเลนไทยด้วยหรือเปล่า
แต่ก็น้อยใจเขาอยู่แต่ก็เอาไปให้เขาอยู่ใช่ไหม

อยากให้เมียดีใจอะเนาะ อืม อืม แล้ว
คุณเห็นไหมยังคงกำสร้อยเส้นนั้นไว้ตลอดนะครับ
ยอมส่งคืนให้ตำรวจบอกว่าจะขอส่งให้กับภรรยา

มือตัวเองเท่านั้น จนตำรวจต้องติดต่อภรรยาของนายสิทธิศักดิ์เนี่ย
มารับสร้อยนะคะ สุดท้าย สิทธิศักดิ์ยอมส่งสร้อยเส้นนี้
คืนมานะคะเห็นไหม ใช่ วางกับเก้าอี้นะ
ภรรยาของสิทธิศักดิ์บอกว่ารู้สึกเสียใจนะคะที่ สามีมา ก่อเหตุแบบ นี้ ถึง นี้ แล้ว
รับว่าสามีคงเครียดแหละเพราะว่าทั้งสองคนก่อนหน้านี้
เขาตกงานไม่มีรายได้สามีเพิ่งจะได้ทำงาน
เป็นคนขับรถส่งขนมให้กับทางร้านเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะ
ส่วนสิทธิศักดิ์ ทางร้านจะแจ้งความดำเนินคดีก็ได้นะ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าทางร้านเขาจะว่าไงนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่าม
ผู้แปรภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ